ไปดูเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดกันหน่อยนะคะ
ตำรวจสพเมืองที่จังหวัดตากค่ะ
ไล่ล่าเอเย่นค้ายาเสพติด
คือพยายามที่จะขับรถหลบหนี
แต่ว่าสุดท้ายตำรวจเปิดปฏิบัติการค่ะ
ยุทธวิธีก็คือยิงไปที่ยางล้อรถ
สุดท้ายเอเย่นค้ายาบ้าสองคนนี้ไปไม่รอดนะคะ

เป็นสองสามีภรรยานี่แหละค่ะคุณผู้ชม
เป็นเหตุการณ์ปฏิบัติการของตำรวจภูทรเมืองตากนะคะ
ขับรถไล่ล่าเอเย่นค้ายาเสพติด
ไปตามถนนอย่างระทึกเลยค่ะ
หลังจากที่คนร้ายถูกเจ้าหน้าที่ใช้รถเข้าปิดล้อม
แต่ว่าตอนนั้นคนร้ายขัดขืนขับรถชน
เพื่อฝ่าวงล้อมหลบหนีตำรวจ
มุ่งหน้าไปยังถนนผนโยธินล่องใต้เลี้ยวซ้าย
เข้าถนนจรดวิถีทองมุ่งหน้าไปทางจังหวัดสุโขทัย
เหตุการณ์เกิดขึ้นเห็นไหมมืดอยู่เลย

ชุดปรับรามยาเสพติดตำรวจภูทรเมืองตากเนี่ย
คือเขาไปสืบทราบมาว่านายชนลวิทย์ตันฝุ่นอายุ ยี่สิบห้า ปี
กับแฟนสาวก็คือนางสาวพัชระเครื่องต้น
อายุ ยี่สิบห้า ปีเบนเจอร์เพศทั้งคู่
มีพฤติกรรมค้ายาบ้าก็เลยไปเฝ้าติดตามดูพฤติกรรม
ดูมานานกว่าครึ่งเดือนแล้วนะคะจนแน่ใจแล้ว
ที่สุดแล้วก็เลยวางแผนเข้าจับกลุ่ม
ขณะที่ผู้ต้องหาขับรถกระบะยี่ห้อฟอร์ดสีน้ำเงินไปตามเส้นทาง

ในปั๊มแก๊สแห่งหนึ่งริมถนนผลโยธินตำบลไม้งามอำเภอเมืองตากค่ะ
เจ้าหน้าที่เองเขาก็เลยนำรถหลายคันเข้าไปปิดล้อมจับกลุ่ม
แต่ปรากฏว่าผู้ต้องหาขับรถพุ่งชน
รถเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับความเสียหายสองคัน
เพื่อที่จะต้องการเปิดทางหลบหนี
ตำรวจเห็นท่าไม่ดีค่ะก็เลยขับรถไล่ตามไปพร้อมกับใช้ปืนนะคะ
ยิงเข้าไปที่ยางล้อรถด้านหลังแตกทั้งสองล้อ
ก่อนที่จะไปจนมุมบริเวณถนนจรดวิถีทอง
หน้าท่ากาศยานตากตำบลบ้านน้ำริมอำเภอเมืองตากนะคะ
จากนั้นนายชนลวิทย์ก็วิ่งหลบหนีปีนรั้วสนามบิน
แต่ไม่รอดนะคะถูกตำรวจไล่ล่าติดตามจับกลุ่มตัวได้ในที่สุด

ไปพบยาบ้าตกอยู่ในที่วางของด้านข้างซ้ายของประตูหนึ่งเมตร
แล้วก็กระสุนปืนหนึ่งนัดในช่องเก็บของหน้ารถ
ส่วนยาบ้าของกลางสักประมาณสองร้อยเมตร
แล้วก็ปืนขนาดจุดสามแปดอีกหนึ่งกระบอกเนี่ยได้มีการเอาไปทิ้งไว้ข้างทาง
ตำรวจพยายามไปหาแล้วก็ไปตรวจยึดมาได้
ทีนี้ไปสอบถามแฟนของนายชนลวิทย์ก็คือนางสาวพัชระเนี่ย
นางสาวพัชระสารภาพบอกว่า
ลักลอบค้ายาบ้าให้กับวัยรุ่นในพื้นที่ได้เสพ

จึงพยายามบอกแฟนนุ่มบอกว่าให้จอดรถแล้วก็มอบตัว
เพราะว่าเป็นห่วงว่าเดี๋ยวจะอันตรายทั้งคู่
โดยเฉพาะเธอเองก็ตอนนี้ตั้งคันอยู่ด้วย
กลัวลูกในท้องจะได้รับอันตรายไปด้วยนะคะ
แต่ตอนนั้นแฟนไม่เชื่อขับรถหลบหนีอย่างบ้าคลั่ง

นี่ค่ะทั้งชนลวิทย์ทั้งพัชราจนมุมแบบนี้นะคะ
นั่งกับพื้นแบบนี้ค่ะทีนี้ตำรวจไปสอบถามชนลวิทย์
ชนลวิทย์สารภาพบอกว่าเพิ่งเสพยาบ้ามา
และเมื่อถูกตำรวจล้อมจับก็เลยเกิดอาการตกใจ

ก่อนหน้านี้ค่ะชนลวิทย์เพิ่งพ้นโทษคดียาเสพติดมาได้ไม่นาน
ทำให้ขับรถหลบหนีอย่างไม่คิดชีวิตไม่อยากหวนกลับไปอีก

เบื้องต้นตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหา
ร่วมกันมียาเสพติดประเภทหนึ่งคือยาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และต่อสู้ขัดขืนเจ้าพนักงานเคราะห์ดีมาก
ที่ตำรวจเองก็ไม่เป็นอะไรนะคะเพราะว่าผู้ต้องหามีปืนด้วย
อยากให้เป็นครั้งสุดท้ายครั้งที่สองแต่เป็นครั้งสุดท้ายแล้วกันนะคะ